ตามสัญญาจะพาไปดูทางลงถ้ำพญานาคที่จังหวัดเลย

เพราะว่าจริงแล้วเขาเอารถแบ็คโฮลไปปรับหน้าดิน

ชาวบ้านห้วยตาดหมู่สองตำบลโคกงามอำเภอด่านซ้ายประมาณสักยี่สิบคนเนี่ยก็ไปด้วยกันเนี่ยค่ะ เนี่ยคือที่เขาเรียกกันว่าตาน้ำพญานาคเขาเชื่อกันว่าเป็นทางลงถ้ำพญานาค
ก็คือตาน้ำผุดเนี่ยแหละค่ะครับชาวบ้านบอกว่าตอนที่รถแบ็คโฮลกำลังปรับหน้าดินอยู่อะ
อยู่อยู่ตาน้ำผุดเนี้ยมันก็ผุดขึ้นมาจากดินเยอะแยะเลย ชาวบ้านประหลาดใจกันเป็นอย่างมาก
ซึ่งตาน้ำอันนี้เนี่ยนะคะกว้างประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ลึกห้าสิบเซนติเมตรและมีน้ำผุดขึ้นตลอดเวลาเป็นน้ำขุ่นกับน้ำใสสลับกัน
แล้วก็มีฟองลอยอยู่รอบรอบด้วยครับชาวบ้านก็นิมนต์พระมานำดอกไม้
บ่อน้ำผุดตามความเชื่อเพราะเชื่อว่าการที่เอารถแบ็คโฮลไปขุดตรงนั้น
โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นทางลงถ้ำพญานาคตาน้ำพญานาคเนี่ยเหมือนเป็นการลบหลู่
ก็เลยมาทำพิธีขอขมาปรากฏว่าระหว่างพิธีทำขอขมาอยู่เนี่ยค่ะ
ตาน้ำแสดงอิทธิฤทธิคุณผู้ชม
คนมาเห็นเยอะเลยโซเลย โซน้ำให้ขึ้นมาเลย พูดเลยนะ
ให้มันไส้ขึ้นมามึงด้วย เอา ไส้ขึ้นมาอย่าให้น้ำคุณ เดี๋ยวน้ำคุณ
จังหวะทำพิธีอยู่ก็ผุดแรงขึ้นเฉยเลยค่ะครับพอทำพิธีเสร็จก็กลับไปผุดด้วยความแรงปกติเหมือนเดิม
เจอปีละครั้งแล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยไม่ซ้ำที่กันด้วยปีนี้ตาน้ำพญานาคผุดห่างจากจุดเดิมสองเมตร
เขาเคยเล่าว่าสามสิบปีก่อนช่วงเมษายนที่เป็นหน้าแรงเขาต้อนวัวไปเลี้ยงที่เชิงเขาตรงข้ามวัด
วัวเดินเดินอยู่ดีเนี่ยค่ะอยู่อยู่น้ำก็ซุดลงไปแล้วขาวัวก็ติดลม
แล้วก็มีตาน้ำพญานาคผุดขึ้นมาตรงนั้นเลยนายสายยนเห็นแบบนั้นโอ้โห
ปาดหูวัวเลยค่ะ เอาเลือดวัวให้หยดลงตรงตาน้ำเพื่อเป็นการขอขมาเซ่นไหว้ ทำไมฮะ
เดชบุญมหัศจรรย์มากพอเลือดหยดลงไปปุ๊บ
วัวก็ยืนขึ้นได้เองปั๊บเขาบอกเขาอัศจรรย์ใจมากครับ
ไม้มันล่วงลงข้างสระนะครับน้ำก็แห้งมัน งัวมาล้มอยู่ฮะครับ
ล้มอยู่ขันซ่านะครับ ล้มขันซ่าเลยเพราะนี่นอนลุกบ่ได้
น้ำเลยยืงยืงขึ้นมาเทียบขันทราบเต็มหมดเลยครับ
น้ำใสใสครับ แล้วแล้วยังไงต่อครับ แล้วผมก็ได้เอามีดปาดหู
หัวนะครับให้เลือดออกฟาดปลายหูมนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อของชาวบ้านที่นั่นกันนะคะอย่างเรื่องทำพิธีขอขมา
เขาก็มองว่าการที่ไปเหยียบไปย่ำหรือไปขุดไปอะไรตรงนั้นเนี่ย
มันอาจจะเป็นการลบหลู่ได้ก็เลยทำเพื่อความสบายใจ